เป็นข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานนะภาวะกันไปหมดเลย ถูกต้อง
คนไทยภาวะลูกชิ้นปลากับอะไรนะ
หนังปลาทอดกรอบ ใช่ระแวงไม่ไหว
หลังจากที่บุกจับพ่อค้าน้องเฮ่ค่ะ
แล้วเขาลือกันไหมว่าอะไรนะเอาเนื้อมาทำลูกชิ้นปลา
ขาวใสไร้กลิ่นคาว
หนังมันก็ทำเป็นหนังตากแห้งกรอบ

ค่อยฟังค่อยฟังเรื่องนี้หน่อย
ใช่อยากรู้ว่าจะยังไงเนี่ยนะคะ

ที่เขามีการแชร์เรื่องนี้กับแชร์ภาพด้วย
แต่ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาบุกไปตรวจสอบ
ให้ดูหน่อยไหมจังหวะที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปไปจับกลุ่ม
อะค่ะ
ต้นกล้วยนี่ไง นั่งลงไปนู้น
โอ้โหนี่คุณผู้ชมตั้งแต่เจ้าหน้าที่ขับรถไปถึงด้านหน้านะ

เป็นตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ค่ะ

บ้านนี้อยู่ที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ

เจอโอ่งเจอบ่อเจอกระมัง
ที่มันก่อเป็นปูนขึ้นมาแบบนี้

ปรากฏว่าเจอสัตว์เลื้อยคลานสี่ชนิดนะ
มีตัวเงินตัวทองแบบที่ยังเป็นอยู่นะขยับขยับอยู่นะ
ก็อยู่ในบ่อนะฮะแต่ถูกมัดไว้ในกระสอบนะฮะ

แล้วซากที่คุณบอกเจอแบบตายแล้วห้าสิบเก้าซาก

ต่อไปเป็นประเภทเต่าแต่เต่ามันมีสาม สามชนิดค่ะ
มีเต่านายี่สิบตัวเต่าหับอีกสองตัว
แล้วก็เต่าดำอีกหกตัวอยู่ในกระมังแบบนี้
ไม่ใช่แค่นั้นนะดูอุปกรณ์หน่อยไหมคุณ
อุปกรณ์ที่ใช้ชำแหละซากสัตว์พวกนี้
มีหกรายการเอามาตั้งเรียงไว้โอ้โหค้อนก็มีมีดก็มีแบบนี้
เป็นมีดสิบสี่เล่มขวานเล่มหนึ่งค้อนสองอัน
เครื่องชั่งกิโลหนึ่งเครื่องไม้ทุบหนึ่งด้าน
แล้วมีถังแก๊สหุงต้มสี่ถัง
เขาเอาถังแก๊สเหมือนกับมาลนไฟเอามาเผาน่ะ
เพื่อให้ตัวเงินตัวทองมันตาย

ใช่ค่ะแล้วก็มีถุงตะข่ายพลาสติกสำหรับใส่อีกสามสิบสองถุงนะคะ

พ่อค้ามารับซื้อไอ้ซากตัวเนี่ยฮะ

พูดตัวเฮียไปเลยก็ได้นะเพราะว่า
อุทยานเขาใช้ตัวเฮียเลยนะฮะเอาเจ้าตัวพวกนี้
แล้วก็ยังมีครับคนงานที่เตรียมจะชำแหละตัวพวกนี้อีก
ใช่ ดูหน่อยค่ะ
ไม่นานทำตั้งช่วงหลังโควิดมาเนี่ย เออหลังโค ตอนนั้นอะ
ก่อนนั้นก็ไม่ค่อยได้ทำมันมีเจ้าอื่นทำไง
ผมเพิ่งมาทำเมื่อก่อนผมจริงเมื่อก่อนผมหาขายให้คนอื่นเขา
นี่แหละค่ะคือคุณตามนเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
แล้วคนงานที่เจอทั้งชายทั้งหญิงห้าคน

เหมือนกับเขาก็มารับงานมารับจ้างทำอะเนาะ
เขาบอกว่ามารับจ้างชำแหละตัวเงินตัวทอง

ไม่รู้เหมือนกันว่าสัตว์พวกนี้

เพราะว่าตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะ
ค่ะแล้วทีนี้เราคุยกับพ่อค้า

ก็มารับซื้อซากตัวเงินตัวทองที่ชำแหละแล้วเท่านั้นเอง
จะไปขายต่อโลละหนึ่งร้อยสิบบาท

แล้วเต่าอะเต่าหับเต่าดำอะไรน่ะ

แต่ทีนี้ครับพ่อค้าที่มารับ
เนื้อที่ถูกชำแหละแล้วของตัวเงินตัวทอง
จะไปขายต่อในราคากิโลกรัมละ๑๑๐บาท

เอาไปกินหรือเปล่ากินแบบไหน
อันนี้มันน่ากลัวเพราะอะไรรู้ไหมคุณสืบสกุล
เพราะว่าทางเพจดังเนี่ยเขาก็มีการโพสต์ภาพ
แล้วเขาเขียนข้อความเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า
บุกทลายโรงงานผลิตลูกชิ้นปลาเจ้าใหญ่

ดัดแปลงใช้เนื้อของตัวเงินตัวทองมาทำลูกชิ้น
เป็นลูกชิ้นปลาเนื้อขาวใสไร้ความคาว
ไม่ใช่โพสต์นี้นะอีกอันหนึ่งนะฮะ
นี่ครับต้องดูโพสต์นี้ก่อน
นี่แหละ แล้วก็บอกด้วยนะว่าส่วนหนังเนี่ยน่าจะนำไปตากแห้ง
ทำเป็นหนังปลาทอดกรอบจัดจำหน่ายส่งขายทั่วประเทศมานานแล้ว
ขนลุกคุณเราไม่รู้ว่าลูกชิ้นปลาที่เราทานไป

ใช่ค่ะมันไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรใช่ไหมที่เขาบอกขาวใสไร้กลิ่นคาว
คนตกใจกับโพสต์นี้มากนะ
หลายคนเมื่อวานบอกว่าไม่กล้ากินแล้วลูกชิ้นปลาหนังปลาทอดเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ดูโพสต์นี้หน่อยไหมของตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย
เอาดูอันใหญ่ก่อนไม่ใช่โรงงานผลิตลูกชิ้นแต่เป็นโรงชำแหละส่งร้านอาหารป่า
เอาล่ะอันนี้โล่งใจไปแล้วหนึ่งนะ
เพราะว่าตำรวจสอบสวนกลางซึ่งจริงตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย
เป็นต้นสังกัดของตำรวจปทศ ปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็คือชุดบุกจับเมื่อวานนี้แหละ
ตำรวจสอบสวนกลางเพจออกมาโพสต์แบบนี้โล่งใจว่ามิใช่นำเนื้อตัวเงินตัวทองไปทำลูกชิ้น
แต่เอาไปส่งร้านอาหารป่า
แล้วในโพสต์เนี่ยเขาบอกด้วยนะจากการสอบถามผู้ต้องหาจากการสืบสวนเนี่ยยืนยันว่าซากตัวเงินตัวทองเนี่ย
เขาเตรียมไปขายต่อที่ตลาดชายแดนภาคตะวันออก ครับ
จะไปเป็นอาหารป่าขายกับคนที่แบบชอบเปิบพิษดาร

ภาพเมื่อกี้ก็ติดตลกไว้นิดนึงนะผมไม่ได้ถูกเอาไปทำลูกชิ้นนะครับ
ตอนที่ตำรวจสอบสวนกลางโพสต์ผมไม่ใช่ลูกชิ้นนะครับ
คุณแล้วดิฉันไปดูคอมเมนต์ข้างใต้นะของแอดมินเพจอะ
ตำรวจสอบสวนกลางเขาบอกว่าทุกคนสบายใจได้ครับ
ลูกชิ้นไม่ใช่ตัวเงินตัวทองแต่อาจจะเป็นงูก็ได้
แต่ตอนหลังเข้ามาตอบคอมเมนต์อีกนะคนเข้าไปทำอ้าวเป็นงูอีกเหรอ
ตำรวจตอบกลับมาบอกว่าล้อเล่นล้อเล่น

แต่ทีนี้คุณผมนะอยากให้ทีมข่าวโทรไปสอบถามความจริงจากชุดจับกลุ่มหน่อย
แล้วก็สอบถามจากปากเลยท่านอะไรนะพูดมาด้วยวาจาหน่อย

เพราะว่าอะไรคือในเพจเขาบอกแล้วนะไม่ใช่ลูกชิ้นจริงไม่ใช่ลูกชิ้นปลาแล้วก็ไม่ใช่เป็นหนังปลาด้วย
แต่ทีนี้เราก็คุยกับเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มพันธุ์ตำรวจเอกวินยูแจ่มใส
ผู้กำกับการสองของบกปทศเขายืนยันเต็มเสียงบอกว่าไอ้ตัวเงินตัวทองที่ชำแหละแล้ว
แล้วก็ไปจับกลุ่มไว้นะฮะเขาสารภาพแล้วไม่ได้นำไปทำลูกชิ้นส่งขายแน่นอนครับ
เพราะเนื้อมีราคาแพงกว่าปลาอีกทำไปก็ไม่คุ้ม
แค่ชำแหละแล้วนำไปส่งตามร้านอาหารป่าทำเมนูเปิบพิษดารจริงครับ
ฟังเสียงท่าน ภูมิกับการสองหน่อยนะฮะ
ก็คือยืนยันว่าในลูกชิ้นที่
ทุกคนกำลังกินอยู่นะตอนนี้ไม่ได้มีส่วนผสมของสัตว์ชนิดนี้อยู่

มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเนื้อตัวเงินตัวทองเนี่ยราคาแพงกว่าปลาอยู่แล้วครับ
ถ้าเอาไปทำยังไงมันก็ไม่คุ้มอยู่แล้วครับ
เนี่ยค่ะท่านก็ยืนยันแบบนี้นะคะ

สัตว์ป่าคุ้มครองไม่สามารถนำมาประกอบอาหาร
นำมาเลี้ยงนำมาเพาะพันธุ์มันผิดกฎหมายนะคะ

แล้วเบื้องต้นเนี่ยทางฝั่งในมนต์น่ะตามนเนี่ย

โดนเรื่องข้อหาสัตว์ป่าคุ้มครอง
โทษคือจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท
เออนะฮะคือผู้ต้องหาก็คือตะมนเนี่ยนะฮะ
ที่เป็นเจ้าของบ้านนะฮะก็ถูกควบคุมตัวใช่ไหม
ทีนี้เรามีการพูดคุยกับตามนคนนี้อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาเขากล่าวยืนยันว่านะฮะ
ที่บ้านของผมไม่ได้เป็นโรงงานผลิตลูกชิ้น
เป็นเพียงที่รับซื้อและชำแหละเนื้อตัวเงินตัวทองส่งพ่อค้า
เพื่อนำส่งร้านอาหารและตลาดชายแดนที่จังหวัดตากเท่านั้นครับ

อนสังคมให้เชื่อและมั่นใจได้ว่าเนื้อตัวเงินตัวทอง
ไม่ได้เอามาทำเป็นลูกชิ้นอย่างแน่นอน
แล้วก็ฝากขอโทษผู้ประกอบการร้านขายลูกชิ้นปลาด้วย
ที่ต้องได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์จากข่าวนี้นะฮะ
ฟังเสียงตามนหน่อยนะฮะ ตัวเงินตัวทองที่เราชำแหละนะครับ เราส่งที่ไหนนะไปส่งร้านอะไรยังไง
ผมไม่ได้ส่งเขามารับอีกทีนึง มีพ่อค้ามารับจากผมฮะ มารับ จากตรงนั้น เขารับไปทำอะไรครับ ไอ้นี่ไม่รู้เขาก็เป็นเป็นตามร้านอาหารหรือไงผมไม่รู้นะ อันนี้ต้องไปถามเขาอีก ผมมีหน้าที่ส่งให้เขาอย่าง เดียว ไม่เลย ค่ะ แต่ ที่จริง ๆ แล้วบ้านลุงไม่ได้เป็นโรงเป็น โรงงานทำ นี่ไงฟังตะมนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
คนที่มารับซื้อพ่อค้าเนี่ยอันนี้ก็มีโทษเหมือนกันนะ
โทษคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินห้าแสนนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมถามหน่อยว่าเอ๊ะแล้วไอ้พวกซากต่าง
หรือว่าไอ้ที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ทำยังไง

เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าบึงฉวากที่เดิมบางนางบวช

บางคนบอกโอ้เห็นอยู่ในคูในคลองน้ำในกรุงเทพเยอะแยะเลย

ฮะนี่ ผัดอะไรครับผัดอะไร ดู ดูที่ร้านหน่อยไหมร้านอาหารป่าตามตัวเมืองตราดอะค่ะซึ่งเขาบอกว่ามีร้านอาหารพวกอาหารป่าเนี่ยสี่ร้านนะแล้วเราก็ไปถามมาตรงๆเลยอะเอ๊ะมีเรื่องของพวกเนื้อตัวเงินตัวทองที่รับซื้อมาหรือเปล่า ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าส่งออกชายแดนภาคตะวัน ออกใช่ไหม ตราดสระแก้วอะไรหรือเปล่านะฮะ ภาคตะวันออกใช่ค่ะนี่ไง

ฉันเปิดร้านขายอาหารป่ามาสิบเก้าปีจะยี่สิบปีไม่เคยเลยนะ
เอาเนื้อตัวเฮ่มาขายไม่เคยเลย

แต่ร้านป้าเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากกินเอามากินได้เลย
หมูป่าไก่บ้านกวางอะไรพวกนี้เนี่ยมีหมดนะคะ
รวมถึงเราไปคุยกับนายกเทศบาลตำบลบ่อพลอยฝ่ายสาธารณสุขด้วยค่ะ
นายธนัชพันธ์ประพฤติกิจกุลรองนายกเทศบาลนะคะคุณผู้ชม
บอกว่าหลังจากที่เป็นข่าวเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่ไปสำรวจตามตลาดสดแล้ว
ก็ยังไม่เห็นนะที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอาซาก
ว่าเอาเนื้อตัวเงินตัวทองมาขาย
คือเขาบอกว่าจากข้อมูลเชิงลึกขบวนการนำตัวเงินเนื้อตัวเงินตัวทองมาขาย
จะส่งขายออกนอกประเทศไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
สองวันก่อนว่ามันมี สัตว์ป่าซึ่งเป็นสัตว์คุ้มครองที่เป็นตะกรวด
หรือว่าเป็นตัวที่ตัวเฮียอะไรอย่างนี้นะ
ที่เข้ามาขายในพื้นที่ของตลาดสดของเทศบาล

ปรากฏว่าไม่พบซากสัตว์ที่ที่ในข่าวนั้นในพื้นที่ของเทศบาล
ทั้งตลาดสดและตลาดนัดของเทศบาล
ทีนี้คุณผู้ชมคะอาจารย์ออสอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ
ไปถามอาจารย์ออสอาจารย์ออสเขาเอาเนื้อตัวเฮ่นี้ไปทำลูกชิ้น

ปลาทอดถ้าเอาไปทำจริงนะ

เนื้อตัวเงินตัวทองที่ไปทำลูกชิ้นมันไม่สมเหตุสมผลเลย
คือถ้าเกิดว่าจะเอาไปผสมเนี่ยนะมันเปลืองต้นทุนเสียเวลา
แล้วอย่างเนื้อตัวเงินตัวทองมันก็น้อยด้วย
แล้วหนังล่ะอาจารย์หนังอะเหรอ
หนังทอดกรอบมันเป็นไปไม่ได้
หนังทั้งหนาหนังทั้งแข็ง
เอาไปทอดกรอบไม่ได้กินไม่ได้หรอกแข็งโป๊ก
ซึ่งจริงเขาบอกว่าหนังของมันจะใช้ในพวกอุตสาหกรรมเครื่องหนังอย่างเดียว

ใช่แล้วอาจารย์ออสก็ย้ำนะว่ากินไม่ได้นะครับ

พออาจารย์ออสย้ำแบบนี้เราก็เลยแบบอ๋อโอเค
ใช่อาจารย์ออสก็พูดมาทางทฤษฎีนะ
หนังตัวเฮ่เนี่ยนะประกอบไปด้วยคอลลาเจนบลูเดิลอะไรไม่รู้นะ
แล้วก็เอเคราตินอะไรสักอย่างนะ

ใช่ไหมฮะซึ่งจะทำให้หนังมันหนามากฮะ
ต่อให้ทอดกรอบนะโอ้แข็งโป๊กนะ

เขาไม่นิยมเอามาทำกันหรอกนะฮะ

ค่ะเพราะฉะนั้นมื้อกลางวันวันนี้ลูกชิ้นปลาซะหน่อยไหมคะ
หนังปลาทอดกรอบสักหน่อยไหมคะ
เอาเอาเพราะว่าเรายืนยันกันแล้วนะฮะ
เอาพวกตัวเงินตัวทองมาทำลูกชิ้นปลา
ก็ยังมีนะคุณที่คนเอาห่อแบบหนังปลาทอดกรอบ
มาเปรียบเทียบคู่กับหนังของตัวเฮ่แล้ว

เหมือนหนังของตัวเงินตัวทองนะ เออนะครับ